สำหรับสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
แล้วความดวงดีของเขาค่ะมีที่มาที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
เพราะว่าทั้งสามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เรียกได้ว่าดวงดีเพราะมีบุญเก่าหนุนนำ
จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบปฏิหารนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตาดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ
แต้มบุญทำงานแล้วนะคะนั่นก็คือชาวราศีเมทุนนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงดี
เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาค่ะแล้วดวงชะตาดีแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะ
เพราะว่าดีแบบแพ็คคู่ทั้งเรื่องของการงานและการเงินจะดีไปพร้อมกันค่ะ
การที่ชาวราศีเมทุนนะคะดวงชะตาดีแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะสบายนะคะ
แต่หมายความว่าชาวราศีเมทุนค่ะคืออาจจะยังต้องเหนื่อยกับการทำงาน
ยังมีงานเยอะงานหนักเข้ามาอยู่นะคะแต่ว่างานของคุณจะประสบความสำเร็จดีนะคะ
งานอะไรที่คุณคิดว่าไม่น่าจะสำเร็จได้นะคะอะไรที่เกินความคาดคิดเกินความคาดหมายนั้น
คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะเรียกได้ว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จไกลเกินฝันนั่นเองค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่แต้มบุญทำงานแล้วจ้านั่นก็คือชาวราศีพฤกษกค่ะ
สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เรียกได้ว่าดวงชะตาดีไม่เบาเลยนะคะ
เพราะว่าความสำเร็จความสมหวังอยู่ใกล้แค่เอื้อมเลยค่ะอะไรที่คุณทำอยู่ในตอนนี้
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการลงทุนนั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
สำหรับอีกราศีนะคะที่ดวงชะตาดีมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั่นก็คือชาวราศีสิงห์นะคะ
สำหรับราศีสิงค่ะมงต้องลงแล้วจ้าเพราะว่าดวงชะตาของคุณนะคะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเรียกได้ว่าพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากเลยค่ะ
ที่หมอไก่พูดแบบนี้นะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีสิงศ์ต้องเจอกับอุปสรรคมากมายนานับประการเลยค่ะ
เวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ยเหมือนกับคุณก็ทำงานแบบเต็มที่นะคะ
พยายามใส่ความขยันความตั้งใจเต็มที่แต่ว่าผลที่ได้กลับมาเนี่ย
อาจจะยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่คุณลงทุนแล้วก็ลงแรงไปนะคะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปค่ะเพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
คุณจะได้รับผลตอบแทนจากการที่คุณลงแรงจากการที่คุณเพียรพยายามไปช่วงที่ผ่านมานั้น
ก็คือเรียกว่าจะประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่นะคะ
ในช่วงที่ดวงชะตาดีค่ะชาวราศีสิงศ์นั้นอยากจะทำอะไรก็ต้องรีบรีบลงมือทำนะคะ
เพราะว่าโอกาสเนี่ยเวลาที่เข้ามาแล้วสักพักหนึ่งมันก็ผ่านไปนะคะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่โอกาสมาอยู่ตรงหน้าคุณต้องรีบคว้าเอาไว้นะคะ
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมค่ะไม่ใช่สามราศีผู้โชคดีก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะคะ
เพราะว่าในวันนี้หมอไก่มีวิธีการเสริมดวงมาฝากกันค่ะ
จริงแล้ววิธีการเสริมดวงชะตานะคะก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญหรือว่าในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยนะคะ
แต่ว่ามีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะก็คือในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ
แต่ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการสวดมนต์ค่ะ
ในวันนี้นะคะหมอไก่ก็เลยจะมาแนะนำการสวดหัวใจพระคาถานะคะ
เรียกได้ว่าเป็นหัวใจพระคาถาแบบสั้นแต่ว่าได้อานิสงส์จริงค่ะ
สำหรับสองพระคาถานะคะได้แก่พระคาถาพญาเต่าเรือนแล้วก็พระคาถาหัวใจพระฉิมพลีค่ะ
ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายนะคะหรือว่าถ้าใครที่ทำงานประจำต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
อันนี้ขอแนะนำว่าให้ท่องสองพระคาถานี้ไว้ประจำใจเลยค่ะ
เพราะว่าสองพระคาถานี้นะคะอันนี้สงฆ์เนี่ยจะส่งผลในเรื่องของเมตตามหานิยมให้มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราค่ะ
แต่ว่าถ้าชีวิตของคุณกำลังเจอกับอุปสรรคปัญหาที่ยากจะข้ามไปนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณท่องพระคาถาหัวใจพระปรมัตถ์ค่ะ
เพราะว่าอันนี้สงจากการท่องคาถานี้นะคะจะส่งผลทำให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาไปได้

สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ